พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

แต่พระมหากรุณาธิคุณอันแผ่ภัยศาลของพระองค์
จะถูกจารึกไว้ในหัวใจของประสบกรณิกรชาวไทยไม่รู้ลืม
ซึ่งหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
คือหนึ่งในสถานที่อันทรงคุณค่าครับ
รวบรวมพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ

ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้สืบต่อไป

หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
จัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร
เพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเป็นสิ่งอนุสร
เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี

ตั้งอยู่บนพื้นที่ เจ็ดสิบห้า ไร่
อาคารก่อสร้างเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัชกาลที่เก้า
มีลักษณะเป็นกลุ่มอาคารสี่ส่วน
มีทางเชื่อมและลานอเนกประสงค์
รวมพื้นที่ใช้สอย สองหมื่น ตารางเมตร
งบประมาณการก่อสร้างทั้งสิ้นกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ภายในอาคารหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ

ส่วนที่หนึ่งคืออาคารเก็บเอกสารจดหมายเหตุ เป็นอาคาร เก้า ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หกพัน ตารางเมตร
ส่วนที่สองคืออาคารให้บริการค้นคว้ามีพื้นที่ใช้สอย สี่พันห้าร้อย ตารางเมตร
ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าชมภายใน เนื่องจากเป็นพื้นที่ของส่วนราชการเท่านั้น
มาเป็นส่วนที่ สาม และส่วนที่ สี่ รวมพื้นที่ใช้สอย เก้าพัน ตารางเมตร
จัดแสดงนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เผยแพร่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนานับประการ
ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยอุตสาหะและพระปรีชาสามารถ
เพื่อความผาสุขร่มเย็นแก่ประสบกรณิกรทั่วประเทศ

ชั้นที่ หนึ่ง นำเสนอเรื่องราวตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงพระราชสมภพ รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยรัชกาล
ที่เจ็ด ที่มีพระเมตตาต่อราชสกุลมหิดล
เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย

และการทรงอภิบาลเลี้ยงดูอย่างดีจากสมเด็จพระบรมราชชนนานี
รวมถึงเหตุการณ์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพัน
ตลอดจนพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และพระราชพิธีทรงพระผนวด
ชั้นที่สามจัดแสดงพระราชพิธีสำคัญประจำรัชกาลที่เก้า
พร้อมทั้งอธิบายรูปแบบและขั้นตอนโดยละเอียด
รวมถึงจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่มีความสำคัญและผูกพันกับสังคมไทย
นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
และส่วนที่สี่คืออาคารจัดแสดงนิทรรศการ
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยทางเจ้าหน้าที่มีข้อแนะนำให้เริ่มชมจากชั้นที่สามลงมาดังนี้
ชั้นที่ สาม จัดแสดงโครงการในพระราชดำริ
ตามจุดเริ่มต้นของพระราชปนิธานอันมั่นคง
ขณะทรงงานภายในพระตำหนักจิตรดารโหฐาน

โครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
การเกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
รวมทั้งจัดแสดงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านต่างๆ
อาทิ ดนตรี วรรณกรรม ภาพถ่าย เป็นต้น

เป็นการจัดแสดงพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุข
ด้วยมีพระมหากรุณาธิคุณสู่ชายแดนใต้
พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทยตามรัฐธรรมนูล
และการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนต่างประเทศ

คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราชดรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
อันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการในพระราชดำริหลายโครงการ

อาธิวังไกลกรรม

พระตำหนักภูพานราชนิเวศ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เปิดให้ประชาชนเข้าชมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที